ท่านผู้ชมครับกลับมาดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะทีแรกได้ยินข่าวเห็นข่าวก็ยังตกใจ
เออว่าเป็นไปได้เหรอมีคนถูกแมลงสาบกัด เออแมลงสาบเนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้ว ค่ะ
ใช่ กัดแล้วแพ้ด้วย แต่ถูกแมลงสาบกัด ถึงขั้นแบบโอ้โหแน่นหน้าอกหมดสตินะฮะ ค่ะ
มีจริงนะครับ นี่ฮะนี่คือเจ้าตัวการเขาเก็บเป็นหลักฐานใส่ถุงไปด้วย
เออแมลงสาปกัดนะฮะ ค่ะแต่บางคนก็แพ้นะคะพี่อุ๋ย ใช่ ถ้าไปโดนพวก ไอ้ยางเยิง
โดนตัวมันหรืออะไรอย่างเงี้ยโดนตัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่อันนี้เขาโดนกัดเลยนะ ไม่ใช่ว่ามันวิ่งผ่านตัวแล้วโดนแข้งโดนขาของมันนะครับ อันนี้โดนกัด
ท่านผู้ชมครับทางกู้ภัยกู้ชีพเนี่ยต้องไปช่วยกันนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ผู้ที่ถูกแมลงสาบกัดนะแล้วถึงขั้นหน้ามืดแน่นหน้าอกหมดสตินะปวดหัวหนักเลยเนี่ยนะชื่อว่านางมีม่อนะฮะเป็นชาวเมียนมาอายุสี่สิบปี
แมลงสาบมันกัดเข้าที่เข่านี่ ผู้ที่โพสต์ยังบอกหรอกนี่เคสแรกที่เคยเจอเลยนะฮะ แล้วมีแผลรอยบวมแดงเจ็บแสบที่หัวไหล่ซ้ายด้วยนะครับแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกนะปวดไปหมดตามตัวตามศีรษะหน้ามืดนะจะเป็นลมนะครับแทบจะหมดสติ
เป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน บอกว่าตอนเกิดเหตุคืนวันนั้น นอนกันอยู่นะอยู่ในมุ้ง อยู่ๆภรรยาสะดุ้งตื่นบอกไม่รู้ถูกอะไรกัดก็เปิดไฟนะเปิดไฟมาดูเห็นแมลงสาบอยู่ในมุ้งก็เลยเชื่อว่าเจ้าตัวนี้นี่แหละที่กัดเมียนะก็เลยจับมันใส่ถุงแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มานำภรรยาเนี่ยส่งโรงพยาบาล
มีแค่นี้ไม่เป็นไรมั้งมันก็ปวดมาบอกไม่ไหวแล้ว
ส่วนทางทีมที่ไปช่วยนะครับทางทีมกู้ชีพกู้ภัยนะครับ
บอกว่าทีแรกได้รับแจ้งเหตุก็ยังงงอยู่นะฮะ
ว่าเอ๊ะเขาถูกแมลงสาปกัดเหรอไปช่วยเนี่ยไปถึงเนี่ย
คนเจ็บนี่มีอาการหนักมากนะครับแผลแน่นหน้าอกหายใจไม่ได้นะครับ
ปวดหัวปวดตัวไปหมดนะครับรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ทางฝั่งของญาติคนเจ็บเขาเอาแมลงสาปมาให้
ยืนยันว่าเจ้าตัวนี้นี่แหละที่กัดจริงนี่ฮะ

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเราสอบถามไปยัง
ผู้ที่ถูกแมลงสาปกัดนะครับ
ได้รับแจ้งว่าตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ

ไปทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ

เราก็ไปหาเธอที่ห้องพักคนงานนะครับ

เปิดให้ดูรอยที่ถูกแมลงสาปกัด

เห็นไหมนี่ขนาดมองไกลยังดู
แล้วเธอก็พาไปดูห้องนอนของเธอนะ
แล้วก็พื้นที่ห้องน้ำด้วยนะครับ

แต่ไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะ คืนวันเกิดเหตุเธอบอกเหมือนโดนอะไรกัดนะก็ลุกมาเปิดไฟดูเห็นแมลงสาบ ค่ะ
มันวิ่งออกไปจากตัวนะก็เลยช่วยกันไล่จับเอาใส่ถุงพลาสติก
แล้วก็ตอนนั้นไม่ไหวแล้วเลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
วันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไหมตอนนี้ดีดีดีขึ้นไหม
ฉีดยาก็ตีตึง อืม

ไหม อันนี้ด้านหน้า

ผมเชื่อว่าหลายท่านก็เอ๊ะตกลงมันมันกัดเลย
ว่ามันผ่านหรือมันอะไรยังไงหรือตัวอื่น
นี่นะฮะนายแพทย์สมชายไวยทิตานันนะครับ

โรงพยาบาลเนี่ยทางผู้ป่วยเข้ามาด้วยอาการหายใจไม่สะดวก
มีผื่นขึ้นเลยนะ ผื่นขึ้นเต็มเลยหมอฉีดยาแก้แพ้ให้
แล้วคนไข้อาการก็ดีขึ้นนะครับก่อนที่จะได้ออกจากโรงพยาบาล
เมื่อช่วงเช้านะครับ คือทางท่านผอสมชายบอกว่าปกติคนเรา
แพ้ได้หลายอย่างนะฮะความรุนแรงแต่ละอย่างมันก็ไม่เท่ากัน
ด้วยบางคนแพ้กุ้งแพ้ขนแมวแพ้ยาแมลงสาปก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
ที่ คน แพ้ได้อ่อน บางคน ก็ มีอาการ ของช็อก ได้ครับ แมลงสาบเนี่ยนะ ครับทำใช่คนก็มีโอกาสจะ แพ้ได้เหมือนกัน บางคนแค่ มัน
วิ่งไต่วิ่งผ่านก็แพ้ บางคน แค่โดนตัวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคนนี้ ถูกกัดอ่ามัน กัดได้คุณหมอ บอกใช่ มันกัด ได้มันมัน ลักษณะของบ้านไม่ดี คือทำความสะอาดไม่ดี มีเศษอาหารหล่นอย่างเงี้ยมันกัด ใช่ไหม
ทีมันแทะอะไรพวกเนี้ย อ๋อแต่ไม่ค่อยกัดปกติจะไม่ค่อยกัด แต่นิสัยแมลง
ปกติมันไม่ค่อยกัดคนมันพบน้อยมากนี่นะฮะ แมลงสาบเนี่ยมันมา
ตามกลิ่นอาหารครับถ้า บ้าน ไหน สุข ลักษณะ ของบ้านไม่ ดีเนี่ยทำ ก็ คืออาการแพ้เนี่ยมันก็แพ้ได้หลาย อย่างนะ
ความสะอาดไม่ดีมีเศษอาหารตกหล่นมันจะมากินนะครับบางที
แมลงสาปเห็นเนื้อมนุษย์เห็นผิวหนังมนุษย์มันอาจจะคิดว่าเป็น
อาหารมันก็เลยไปกัดแทะ อ่าเห็นไหมบางทีมันคิดว่าเฮ้ย อ๋อมาแทะผิว

คือคนคนนี้โดนแมลงกัดแล้วแพ้ก็เป็นได้ครับ

ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยโดนแมลงสาบกัดแล้วจะแพ้นะครับ
เหมือนเราแพ้อาหารไงครับ

บางคนก็แพ้อาหารทะเลนะครับ
บางคนก็แพ้อาหารที่เป็นแมลงนะครับ
แต่ละคนการแพ้ไม่เหมือนกัน
และความรุนแรงก็ไม่เท่ากันนะครับ

บางคนก็มีอาการถึงช็อกได้ครับ อันนี้คุณหมอบอกนะ เอาทั้งสายนักวิชาการด้วย ค่ะ
จะได้ชัดกันไปเลยดรชนานัทแก้วมณีนะครับท่านเป็นอาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์การเกษตร มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
วิทยาเขตกาญจนบุรีนี่แมลงสาบตัวนี้เลยนี่นะฮะเราเอาไปให้ดูเลยนะฮะ คือทาง อาจารย์ชนานัทนะครับบอกว่า

ชาวเมียนมานี่เป็นสายพันธุ์ อเมริกัน แมลงสาบอเมริกัน มันก็คือ
เห็นบ่อยในประเทศไทยเจอบ่อยนะครับ
และไม่จัดว่าเป็นแมลงที่เป็นอันตรายกับมนุษย์นะครับ
แต่สามารถกัดคนได้
กรณีที่มีเศษอาหารติดอยู่ตามผิวหนัง

เหมือนที่คุณหมอบอกมันคิดว่าเป็นเศษอาหารมันก็
กินของมันมาเรื่อยกัดแทะมาเรื่อยหากโดนแมลงสาปกัดนะอาจจะเป็นจ้ำเล็กก็ได้
ล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดที่ถูกกัดก็ล้างเชื้อได้
แต่ถ้าใครแพ้เยอะอันนี้แล้วแต่คนแหละ

วิงเวียนปวดหัวหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก
คุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเลยแนะนำว่า
ทางที่ดีก็คือทำบ้านเรือของเราให้สะอาด